ชาวบ้านเขานำเปรยวนแบบนี้แหละครับ
ไปที่ศาลปู่ตาในจังหวัดขอนแก่น
เพื่ออะไรแล้วเอาไปผูกไว้ตามใต้ต้นไม้กว่า ห้าร้อย เปรย์แล้วคุณ
อ้าวมีคนนอนไม่มี ไม่มีคนนอน
แต่มีความหมายนะมีความหมายตามความเชื่อนะครับ
ที่บริเวณสารปู่ตาตั้งอยู่บนถนนสายอำเภอชนบทมันจาคีรี
หน้าวิทยาลัยการอาชีพชนบทจังหวัดขอนแก่น
บริเวณหนองบัวน้อยบนเนื้อที่สิบไร่นะครับ
ซึ่งมีต้นสแก่นากว่าห้าร้อยต้น
ปกคลุมโดยรอบบริเวณรวมทั้งยังมีเปรยวน
คุณอย่างที่เห็นผูกกันเยอะเลย
ผูกตามต้นสแกนาหลายร้อยผืนนะแต่ไม่มีคนนอนเปรย์
นายจรูนแก้วมาลาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบเอ็ดเดี๋ยวตอบให้
ไม่เขาเอาไปแก้บน

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเดิมที่สถานที่แห่งนี้
เป็นหนองน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ประจำหมู่บ้าน
มีสารปู่ตาอยู่สามแห่งเป็นที่เคารพนับถือของคนในหมู่บ้าน
มีการบนบานสารกล่าวสืบต่อกันมาเป็นเวลานาน
ส่วนเปรยวนนั้นนะครับเกิดจากการที่ชาวบ้าน
มีความเชื่อความศรัทธาต่อสารปู่ตา
มักจะไปบนบานสารกล่าวขอให้สมหวัง
สมหวังจึงนำเปรยวนไปผูกไว้ตามต้นไม้

ซึ่งเป็นที่นิยมของนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพ
ไปนั่งพักผ่อนหลังพักเที่ยง

กลางคืนคงไม่ค่อยมีใคร
แต่ก็มีประชาชนนะที่เขาผ่านไปผ่านมาท่องเที่ยว
เขาก็บอกว่าร่มไม้ใต้ต้นสแก่กังเนี่ย

ก็สบายมีลมพัดเบามีเปรย์แบบนี้
ก็เลยไปนอนเล่นได้เหมือนกันนะครับ

จวนยา เอาอีกแล้วเหรอคุณ

เปรย์เนี่ยก็จะหมายถึงทั้งหนึ่งการแกว่งไกว นะครับ ค่ะ
แล้วก็สองเรื่องของการผูกเชื่อมต่อนะครับ
แล้วก็สามเรื่องของการเหมือนว่ารองรับเรา
เออรับดวงรับบุญหนุนนำอะไรอย่างนี้
มีคนรองรับตลอดเวลาอุบัติเหตุอะไรจะเกิดขึ้น
ก็ไม่เกิดสิ่งที่ไม่ดีจะเกิดขึ้นก็ไม่เกิด
มาเรื่องความเชื่อเราก็ถนัดนะ